จากโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนร้อยมาลัย
คุณมนฤดีตอนเด็กก็ต้องเคยเรียนเป็นยังไงคะฝีไม้ลายมือ
ก็ไม่ค่อยจะผ่านสักเท่าไหร่แต่ก็พอไปได้นะคะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณครูก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ได้ให้กำลังใจ
ค่ะ เห็นความตั้งใจของเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันแก้กันได้นะงานฝีมือ

แต่ว่าคุณครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมาคือนักเรียนทำไม่ได้
และเป็นนักเรียนแค่ปสองปสามเท่านั้นเอง

ใช่ค่ะร้อยมาลัยไม่ได้นะคะก็มีการถ่ายภาพของนักเรียน
ซึ่งเป็นผลงานตัวเองแบบนี้พร้อมแคปชั่นนะคะ

ลองอ่านเอาเองเราจะมีเบลอคำหยาบคายนิดนึงนะคะ

ก็ร้อยไปอยู่อย่างนั้นแหละ

ดิฉันมองว่าเด็กเนี่ยเขาร้อยได้ไม่ขี้เหร่นะสวย มากนะ เออใช่ค่ะอ๋อ ไม่ใช่สีขาวล้วนๆเหมือนที่เราเรียนตอนเด็กๆด้วยนะคะคุณนี่คือแต่ว่าคุณครูเขาไม่พอใจเขาก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะ อ๋อ
แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นก็นี่แหละค่ะ
ต่อว่าคุณครูว่าไปต่างนานา
แต่ว่าล่าสุดคุณครูก็ออกมาขอโทษเรียบร้อย

และทางต้นสังกัดก็เข้ามาสอบข้อเท็จจริง
พร้อมมีการว่ากล่าวตักเตือนคุณครูไปแล้วนะคะ
กรณีที่มีคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในนครราชศรีมา
เขามาโพสต์แบบนี้ที่เราเล่าให้ฟังไปนี่นะคะ

สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา

และต่อหน้าผู้ปกครองของนักเรียนซึ่งปรากฏอยู่ในภาพ
ด้านนายสมเกียรติพึ่งจันดาผู้อำนวยการโรงเรียนชาติวิทยา
กล่าวว่าการสอบสวนพบว่าครูใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมจริงนะคะ
ต้นสังกัดก็เลยได้ว่ากล่าวตักเตือนไป
และให้ไปขอโทษผู้ปกครองนักเรียนซะ
โดยเข้าใจในความหวังดีของครูค่ะ
ครูตอนแรกเขาก็บอกนะให้เหตุผลเบื้องต้น
ก็หวังดีอยากให้นักเรียนมีความตั้งใจให้ถึงที่สุดให้ทำให้ได้
แต่ว่านี่แหละค่ะแต่ว่ามันออกมาเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คุณครูใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมนะคะ
คือคุณครูยังยืนยันเหมือนเดิมอยากให้นักเรียนมีความมุ่งมั่น

เป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนชาติวิทยากล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดจากความประมาทและไม่รอบครอบของตัวเอง
ที่ได้ไปโพสต์คำไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ลงในโซเชียลมีเดีย
ยืนยันไม่ได้มีเจตนาต่อนักเรียนนะคะ
ก็เลยออกมาขอโทษทุกฝ่ายทั้งผู้ปกครองเอง
ผู้บริหารสถานศึกษาและสังคม
ขอให้อภัยหน่อยในความผิดพลาดของตัวเอง

ทุกคนที่เกี่ยวกับวงการการศึกษาที่ผมทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ในการใช้คำพูดในการโพสต์ลงไปในโซเชียลแบบนั้น
ก็ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ขอโทษ
แล้วก็ขอให้สังคมให้อภัยกับสิ่งที่ผมได้ทำ
ด้วยความประมาทเลินเล่อหรือเผลอเลอไป
ผม ตั้งใจว่า ต่อไปนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
แล้วก็ขอฝากบทเรียนของผมที่เป็นบทเรียนสำคัญเนี่ย
ให้กับทุกคนที่ตามข่าวนี้นะครับ
ในส่วนตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนำบทเรียนของผม
ไปใช้ในการดำรงชีวิต
เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดแบบผมอีกครับผม
ก็อยากจะขอโทษสังคมด้วยใจใจจริงครับผมขอโทษครับ
ประโยคสำคัญของคุณครูมงคลก็คือหลังจากนี้ไป
จะไม่ทำแบบนี้อีกอันนี้เป็นเรื่องดี
นักสืบโซเชียลเขาไปขุดคุยคุณครูเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการถ่ายภาพของนักเรียน
วิชาต่างในการทำกิจกรรมต่างเนี่ย

คือที่เป็นประเด็นนี้ด้วยมันอาจจะมาจากถ้อยคำของคุณครู
ที่เขียนลงไปด้วยการใช้ภาษาที่รุนแรง

การใช้ภาษาแบบนี้กับเด็กอายุเท่านี้เนี่ย
เหมาะสมสมควรหรือไม่
จนกระทั่งก็ออกมาขอโทษในที่สุดนะคะ
ส่วนทางด้านของผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ
ก็คือนางพรพันธ์โนนกระโทก
บอกว่าลูกสาวก็มีความตั้งใจ
ที่จะร้อยพวงมาลัยให้ได้สวยที่สุด
แต่เมื่อเห็นครูโพสต์แล้วตอนแรกตกใจมากค่ะ
พยายามคิดไปในทางที่ดีว่าครูอาจจะคาดหวังกับนักเรียนมาก
จึงว่ากล่าวตักเตือนลูกศิษย์เป็นการกระตุ้น

บอกว่าสิ่งที่คุณครูทำเป็นการกระตุ้นให้เด็กมีความพยายามมากขึ้น
มีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะทำงานออกมาให้ดีกว่านี้
และที่ผ่านมาก็รู้สึกดีกับครูท่านนี้โดยตลอด
ก็เลยไม่คิดจะเอาความแต่อย่างใดนะคะ
และเข้าใจว่าโลกออนไลน์กระแสแรงมากเลย
ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาค่ะ